คุณผู้ชมครับขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เรามีเรื่องร้อนทางการเมืองสามเรื่องครับ
ให้คุณผู้ชมติดตามกันทั้งเรื่องของการแถลงชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยายน
ทั้งเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจที่รัฐบาลนั้นจะเจอแบบไม่เคยเจอมาก่อน
รวมทั้งเรื่องของการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูลด้วยนะฮะทั้งสามเรื่องนี้เป็นยังไง
ติดตามพร้อมกันครับกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่คุณก๊อฟบอกช่วงเวลานี้ต้องติดตามเรื่องสถานการณ์การบ้านการเมืองหน่อย
เพราะว่ามันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น หลายอย่างเป็นสัญญาณที่ ที่ต้องติดตาม
อย่างเรื่องแรกเนี่ยเรื่อง สถานการณ์การชุมนุม เมื่อวานนี้เขาก็แถลงข่าวกัน
เขาใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม แต่ก่อนเนี่ยกลุ่มธรรมศาสตร์เขาเรียกว่า
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง เขาก็มาดัดแปลงนิดหน่อย
กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม ก็แถลงข่าวเนี่ยคนที่เห็นในจอคุณพริษฐ์
ชีวรักษ์หรือเพนกวิน เขาแถลงหัวข้อเรื่อง สิบเก้า กันยา
ทวงอำนาจคืนราษฎร เนื้อหาหลักๆ
คือเขาแจ้งให้ทราบว่าเขาจะมีการนัดชุมนุมกันวันที่สิบเก้าตั้งแต่บ่ายสองโมง
แล้วอาจจะค้างคืน แล้วอาจจะข้ามคืน
เขาจะชุมนุมกันในธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์

ก็จะล้นออกมาที่สนามหลวง ถ้ามากกว่านั้นก็จะออกมาถนนราชดำเนินกลาง
แล้ววันรุ่งขึ้นนัดหมายกันว่าแปดโมงเช้า
เขาจะเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาล อันนี้น่าติดตามครับ
เรื่องนี้มีคนถามกันเยอะว่า รัฐบาลคิดยังไง
นายกรัฐมนตรีคิดยังไง
เรื่องที่ เกิดขึ้นและกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรี ไปพูดกลางสภา
เพราะว่าต้องตอบคำถามคำชี้แจงหลายเรื่องที่เขาเปิดอภิปรายแบบไม่ไม่ลงมติ
มีหัวข่าวว่าบิ๊กตู่ยืนยันกลางสภาดูแลม็อบไม่ให้อันตราย
นายกบอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลไม่ได้ยุ่งเกี่ยวที่จะห้ามนักศึกษา ย้ำมาเสมอว่าให้อารมณ์มารวย
เพราะมือที่สาม เมื่อปีห้าสามเกิดขึ้นมาแล้ว
ทุกคนคือลูกหลานของผมผมฟังนักศึกษาฟังอีกพวกหนึ่ง
อย่ามาบอกว่าไม่ฟัง ใครอารุ่มอร่วยมามาตลอด
ผมรักลูกหลานอยู่แล้วผมก็เป็นคนมีลูก
ผมอบรมลูกไปในทางที่ดีซื่อสัตว์สุจริตไม่ก้าวล่วงงานพ่อ
ไม่รับผลประโยชน์ไม่เปิดเผยตัว ส่วนครอบครัวไหน
จะไปร่วมชุมนุมก็ได้รู้ได้ลูกหลานของท่าน
ให้ปลอดภัยอยู่ดียืนยันว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรแน่นอน
ผมขอยืนยันตรงนี้ ใครจะทำต้องหาตัวให้เจอ
ฝากให้ลูกหลานสบายใจให้อยู่ในกรอบสันติวิธี
ผมฟังหมด แต่ไม่อยากฟังต่อหน้าเพราะมีปัญหา
ที่มีคนอยู่เบื้องหลังพอสมควร อย่าให้พูดมากกว่านี้เลยนี่
ถามว่าถ้าอย่างนี้แล้วจะไปยังไงต่อ
โดยประสบการณ์การชุมนุม ที่ผ่านมา ผมทำข่าวมานาน
ผ่านเหตุการณ์มาหลายเรื่องที่เป็นเรื่องร้ายในบ้านเมือง
ตั้งแต่สิบสี่ตุลา ตั้งแต่หกตุลา ตั้งแต่ พฤษภาสามห้า
การชุมนุมคนจะมากน้อยแค่ไหนไม่สำคัญคนมากก็ไม่เป็นไร
แต่ขออย่างเดียวอย่าให้เกิดการปะทะ อย่าให้นองเลือด
ถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าไม่นองเลือดไม่ปะทะ ไม่เป็นไร
ก็จำได้ไหมล่ะครับกปปสชวนคนออกมา
ไม่รู้ตั้งกี่ล้านคน ยังทำอะไรไม่ได้
แต่ที่มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงก็เพราะทหารเข้ามายึดอำนาจ
ฉะนั้นปัจจัยมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ว่า
ถ้าไม่มีการปะทะไม่รุนแรงไม่เป็นไร
ฉะนั้นถ้านายกย้ำและควบคุม ฝ่ายตำรวจฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้
สถานการณ์ก็ไม่น่าห่วงมาก แต่อย่าลืมว่าปัจจัยอย่างหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นในบ้านเราตอนนี้ไม่เหมือนกับปีหนึ่งสี่
ตุลาหนึ่งหก แล้วก็ตุลาหนึ่งเก้า แล้วก็พฤษภาสามสิบ
ตอนนั้นมีเหตุ รุนแรงทางการเมือง
แต่ว่า สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศก็ไม่บอบช้ำมาก
แต่ตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศบอบช้ำติดลม
เพราะเรื่องโควิดเป็นปัญหาหนัก
จนคนลำบาก ปิดโรงงานกันทุกวันคนตกงานทุกวัน
ธุรกิจปิดตัวลงทุกวัน
คนลำบากทุกวันคนไม่มีอันจะกินมากขึ้นทุกวัน
แล้วถ้าสถานการณ์ทางการเมืองมันลุกลามจนลุกลาม
จนกลายเป็นเหตุวิกฤตขึ้นมาซ้ำเติมเข้ามา แล้วจะยังไง
แล้วจะยังไงคนก็จะลำบากมากขึ้น
ธุรกิจเศรษฐกิจก็จะเสียหายยับเยินมากขึ้น
เราจะกู้ซากเศรษฐกิจกันไม่ไหวแล้วเราจะไปยังไง
ประเทศจะย่อยยับแค่ไหนอันนี้เป็นคำถาม ที่ต้องการคำตอบ
ฉะนั้นสิ่งดีที่สุดก็คือว่า อย่าให้วิกฤตซ้อนวิกฤต
อย่าให้วิกฤตการเมืองซ้อนวิกฤตเศรษฐกิจ
อย่าให้คนที่ลำบากอยู่แล้วต้องลำบากไปมากกว่านี้
คำถามก็คือว่า เรา จะทำยังไง
ฝ่ายผู้มีอำนาจจะทำยังไงในสถานการณ์อย่างนี้
ลองไปย้อนดูย้อนกลับไปดูบทเรียนในอดีตสิครับ
แล้วคำตอบจะตามมาเองว่า ฝ่ายผู้มีอำนาจควรจะทำยังไงแค่ไหน
ถึงจะแก้ปัญหาถึงจะไม่ให้เกิดวิกฤตซ้อนวิกฤต
ขึ้นมาในบ้านเมืองได้ คำตอบจะตามมาเองครับ
ส่วนความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งต้องตามเพราะว่ามันจะเป็นประเด็นต่อเนื่อง
เรื่องการเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญ ในที่สุดสรุปว่าณขณะนี้เนี่ย
ร่างที่จะเสนอเข้าไปในที่ประชุมสสสววันที่ยี่สิบสี่นี้
ว่าจะให้แก้รัฐมนูลเนี่ยหลักมีสามร่าง
ร่างที่หนึ่งร่างของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเข้าไปยื่นต่อประธานชวน
เนื้อหาหลักๆพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอให้แก้รัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหก
มาตราสองห้าหกก็คือแก้เพื่อที่จะให้มีสสร.
เข้ามาร่างรัฐมนูลสองร้อยคน สองร้อยคนนี้
ร่างของฝ่ายค้านเขาบอกให้มาจากเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง
กรอบเวลา ที่จะแก้รัฐมนูลต้องให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ถัดมาร่างที่สองคือร่างของพรรคร่วมรัฐบาล เสนอเหมือนกับฝ่ายค้านครับ
ให้แก้มาตราสองห้าหกเพื่อให้มีสองร้อยคนเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าของฝ่ายรัฐบาลเนี่ย เขาไปเพิ่มออกมาว่า
สองร้อยคนเนี่ยให้ประชาชนเลือกตั้งโดยตรงร้อยห้าสิบให้สสเลือกมาสิบ
ให้สวเลือกมาสิบให้ที่ประชุมอธิการบดีเลือกมายี่สิบ
แล้วให้เป็นตัวแทนนักเรียนนักศึกษาเข้าไปร่างรัฐธรรมนูญด้วยสิบคน
ทีนี้เรื่องกรอบเวลา กรอบเวลาเนี่ยของพรรคร่วมรัฐบาลเขาบอกต้องให้เสร็จภายในสองร้อยสี่สิบวัน
ร่างที่สามคือร่างของพรรคก้าวไกลแปลกกว่าสองร่างแรก
พักเก้าไกลให้เหตุผลว่าไปร่างรัฐมนูลกันนานขนาดนั้นเนี่ย
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้นายกรัฐมนตรีลาออกหรือยุบสภา
เลือกตั้งเข้ามาใหม่เลือกนายกใหม่สวก็ยังมีอำนาจมีหน้าที่ในการเลือกนายก
โหวตเลือกนายกอยู่ดีฉะนั้นพรรคก้าวไกลบอกว่าแก้มาตราเดียว
มาตราเดียวที่ว่านั้นคือมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง
แก้ปิดสวิตช์สว ให้สวร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีไม่ได้
แก้ก๊อกนี้ก่อน เผื่อว่านายกลาออกหรือมีการยุบสภาเลือกตั้งเข้ามาใหม่
สวมาโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกไม่ได้แก้ตรงนี้ก่อน
ส่วนมาตราอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ก็มีสสรัฐบาลไปเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลเยอะนะครับ แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาเมื่อวานนี้
สสฝ่ายรัฐบาลสิบกว่าคนเกือบยี่สิบคนที่ไปร่วมลงชื่อกับพรรคก้าวไกล
ไปถอนชื่อแล้ว พอถอนชื่อปรากฏว่า จำนวนรายชื่อที่จะยื่นเนี่ย
เสนอยติไม่พอครับ ไม่ถึงร้อยเสียงสุดท้ายร่างของพรรคก้าวไกลก็จบเห
แท้งไปไม่ถึงไหนไปไม่รอด ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตามต่อไปก็คือว่า
ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่า รอ รออย่างเดียวรอให้มีการเลือกสสรมา
แล้วก็แค่ค่อยแก้รัฐธรรมนูญ อันนี้ก็เป็นประเด็นตามมาว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะยังไงต่อ วันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังว่านี่คือสองเรื่องที่มันผูกกัน
เรื่องการร่างรัฐมนูลข้อเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญใหม่
กับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่สิบเก้านี้ ต้องติดตามครับ
เราก็จะรายงานสรุปเป็นประเด็นให้ทราบเป็นระยะระยะนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ